คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
จันทบุรีมีหญิงวัยสามสิบหกปีขี่จักรยานยนต์จะพาลูกสาวไปส่งทำงานนะครับ
เพื่อที่จะหารายได้พิเศษในช่วงปิดเทอมระหว่างทางถูกกระบะเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชน
ทำให้แม่เสียชีวิตคาที่ส่วนลูกสาวบาดเจ็บติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณสามแยกทางเข้าวัดพลับบางกระจะ
ถนนศรีบุญเรืองในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบางกระจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังยับเยิน
ใกล้กันพบศพนางสาวที่วาพรสวัสดีมงคลอายุสามสิบหกปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่ข้างทาง
ส่วนลูกสาวอายุ สิบเก้า ปีที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ห่างออกไปพบรถกระบะสีขาวคู่กรณีจอดอยู่
ตำรวจสอบปากคำคนขับรถกระบะซึ่งเป็นชาวกัมพูชาทราบว่า
ขับรถมาจากตัวเมืองจันทบุรีมุ่งหน้ากลับที่พัก
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถเสียหลักหมุนชนกับรถจักรยานยนต์อย่างจัง
ด้านญาติของผู้เสียชีวิตระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวที่วาพรออกจากบ้านเพื่อไปส่งลูกสาวทำงานรับจ้าง
หารายได้ช่วงปิดเทอมแต่ไม่คาดคิดว่า
จะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงชนท้ายกันบริเวณสามแยกทางเข้าบ้านใหม่
ถนนกาญจนวนิชตะบนปริกอำเภอสะดาวทำให้ส่วนหัวของรถบรรทุกตู้สินค้า
ชนท้ายกับรถด้านหน้าพังเสียหายหลังคาฉีกขาดน้ำมันรั่วไหลจำนวนมาก

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล

แล้วจอดติดไฟแดงตรงสามแยกบ้านใหม่
จู่ถูกรถบรรทุกคู่กรณีชนท้ายอย่างจัง
ที่จังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านและกู้ภัยรีบช่วยเหลือชาย
วัยหกสิบปีที่หนีตายออกมาจากรถเก๋ง

ในพื้นที่หมู่สามตะบนสำราญราช
อำเภอดอยสะเก็ดแล้วเกิดไฟลุกไหม้ทั้งคัน

แต่รถก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บกำลังขับรถกลับบ้าน

ทำให้รถเสียหลักตกข้างทางชนกับต้นไม้

ที่จังหวัดนครพนมเกิดดูปฏิเหตุรถเก๋งเสียหลักหลุดโค้ง

อายุสี่สิบห้าปีคนขับติดภายใน

พบว่าผู้ตายห้อยพระเครื่องและมีรอยสักเกือบทั้งตัว

คาดว่าผู้ตายเพิ่งกลับจากดื่มเหล้ากับเพื่อน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

จนชาวบ้านขนานนามว่าเป็นโค้งร้อยศพ